ตอนนี้ก็คือเราสองคนก็คือคุยกันแล้วครับว่าเรา
เราตัดสินใจหยุดความสัมพันธ์ตั้งแต่ตอน
หลายคนก็ยังสงสัยปัญหา จริงๆมันคือเกิดอะไรขึ้น อืม เอิ่ม
มันก็หลายอย่างอะครับคือว่า
จริงแล้วเราเข้ามาทำงานด้วยกันเยอะขึ้น

ว่าช่วย support ซึ่งกันและกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในการทำงาน
บางครั้งมันก็จะมีปัญหามีปัญหากันในงาน
แล้วช่วงที่พนักงานเพื่อนลาออกกันหมดอะไรอย่างนี้

มันก็แบบทำให้เกิดการมีแบบอาจจะมีปากเสียงกันหรือบรรทอนกันด้วยคำพูดอะไรอย่างนี้ครับก็เลย
ก็เลยมันเหมือนกับว่าความเป็นแฟนกับการที่ทำงานร่วมกัน

มันมีเรื่องอื่นด้วยหลายปัจจัย
ถ้ามือที่สามผมพูดสามารถพูดได้เลยว่าผมไม่มี
อย่างที่ผมเคยลงอินสตาแกรมไปแล้วว่า
ว่าผมทำงานกับใครบ้างในปีนี้

เพราะฉะนั้นนางเอกหน้าใหม่ซึ่งมีการเอ่ยว่าเป็นแบบ
เคยมีเป็นพรีเซนเตอร์โฟมล้างหน้ามาด้วย
ผมยังงงอยู่เลยว่าใครที่เข้ามาในชีวิตผมคนนี้
ผมไม่รู้จักเลย เพราะฉะนั้นผมว่า
สิ่งที่สิ่งที่มันน่าสนใจมากกว่าคือ

ถ้ารู้แล้วคิดจะฟ้องร้องไหมคะ

เสียใจแหละ อืม น้องหลังๆมีโอกาสได้คุย หลังจากที่ว่าเรายุติความสัมพันธ์มาเกือบตั้งแต่เดือนธันวาแล้วนี่มาเข้ามาปีใหม่แล้วเนี่ย เรามีโอกาสได้ได้คุยทายหรือว่าได้คุยไลน์หรือว่าทางโซเชียลอะไรบ้างไหมครับ ฮะ
ตอนนี้ก็คือว่าถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจ

เรื่องแบบเรื่องแบบเรื่องสินสอดเรื่องอะไรอย่างนี้ครับ
ก็อย่างที่คุยกับแม่สองคนก็เจ็ดสิบถึงแปดสิบล้าน
ก็คือผมก็คือไม่รู้ว่าพูดเล่นหรือพูดจริง
แต่ว่าแบบในการที่พูดมากกว่าหนึ่งครั้งอะไรอย่างนี้
ในการที่พูดพูดมากกว่าครั้งหนึ่งก๊อฟรู้สึกว่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก๊อฟก็จะแบบก็จะพยายามทำให้เต็มที่ให้ได้
เท่าที่เราจะทำได้เพราะว่าที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาก็
ก็พยายามเรียกอะไรรับงานเต็มที่
แล้วก็ทำสร้างธุรกิจสร้างเนื้อสร้างตัว
ปั่นให้ได้เต็มที่อะไรอย่างนี้ครับก็เลย
ก็เลยคือก๊อฟแค่คิดว่าถ้าเราสามารถทำได้ด้วยตัวเราเอง
ซึ่งก็ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะไปถึงจุดนั้นไหมอะไรอย่างนี้
แต่ว่าถ้าเราสามารถทำให้คนคนหนึ่งที่เรารักได้
แปลว่าในส่วนของก๊อฟก๊อฟก็จริงจังกับความรักครั้งนี้จนถึงมอง
เรื่องของอนาคตไว้ คือการที่
กลับมารอบที่สองครับ
คือมันคงไม่ใช่เล่นเนาะเพราะว่า
เพราะว่าการกลับมารอบที่สองเราก็ตกลงกันไว้แล้วว่าแบบ
เรากลับมาแบบจริงจังแบบในโหมดที่โตขึ้น
เพราะฉะนั้นอะไรที่เราทำเราตัวเราเองพยายามจะข้ามผ่านมันไปให้ได้
ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรที่แบบเข้ามาอะไรอย่างนี้ครับ

ใจครั้งนี้ก๊อฟก็คิดทบทวนดีแล้ว ก่อนที่จะ

แล้วเรื่องธุรกิจที่ยังต้องอยู่ด้วยกันอันนี้ก๊อฟกับขวัญยังต้องทำยังไงต่อ

จะบอกว่าธุรกิจที่เราทำมาครับเราไม่เคยมีส่วนร่วมใดเรื่องตังค์กันเลย
เพื่อจะได้มีการที่มาเจอกันคุยกันและช่วย support ซึ่งกันและกันด้านไอเดีย

ก็พยายามไม่ ไม่ไม่

ไม่เอาเงินของน้องหรืออะไรก็ตามมายุ่งเกี่ยวกับตัวเราเลย

แล้วแบบ โดยที่คุณ

หมายถึงแบบที่เล่มนั้นที่แบบ

โดยการแค่บอกว่าคนวงใน
ให้ข่าวมาซึ่งแบบเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมต้องทำร้ายทำร้ายเราแบบนี้แบบ
อืม สิ่งที่เสียใจที่สุดในตอนนี้คืออะไร ก็
ก็อย่างที่เห็นว่าทุกคนก็คงเห็นว่าก๊อฟลบรูปไป นะครับ มันไม่ใช่เพราะว่าการที่ก๊อฟลบรูปคือการที่แบบ
เราเลิกกันเราต้องลบรูป เพราะว่าแบบ เราเลิกกันตั้งแต่ปลายธันวา ถ้าก๊อฟจะลบ ก๊อฟลบตั้งแต่วันนั้นแล้ว
แต่คือแบบณวันนี้เรารับรู้สิ่งบางอย่างมาที่มัน

คือมันมันทำร้ายจิตใจเรามากแล้วเรารู้สึกว่าแบบ

มันย้ำความรู้สึกแผลเดิมของเราเมื่อสิบปีที่แล้ว
มันคือมันมันณวันนี้พอมารู้มันมันคือมันเหมือนทำลาย
ก็
คือเรื่องนี้ก๊อฟรู้มาตั้งแต่ตอนแรกที่ก๊อฟกลับมาคบกับน้องแล้ว
ว่าแม่มีแนะนำให้รู้จักกันทั้งสองคน
แต่ว่าตอนนั้นก๊อฟก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าเพราะว่าเขาเองก็เลือกก๊อฟและอีกอย่างหนึ่งก็
ผู้ชายคนนั้นก็ค่อนข้างอายุมากแล้วแล้วก็อยู่ที่ต่างประเทศด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยไม่ได้คิดอะไรแล้วมีการคุยกันแล้วว่า
เออเราไปต่อด้วยกันนะเราเราเริ่มต้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
น้องเขาเลือกก๊อฟก๊อฟก็เลยไม่ได้อะไรแต่นะตอนนี้คือก๊อฟก็ไม่รู้ว่ายังไง
เพราะว่าก็เห็นไปกินข้าวคริสต์มัสกันก็
ก็ ก็ดีแล้วครับก็ขวัญก็กระตันอยู่กับแม่
ตอนนี้มีอะไรอยากจะพูดถึงน้องน้องไหมน้องดูอยู่ ไม่รู้จะพูดอะไร
ตอนนี้คือผมไม่รู้ว่าจะต้องยังไง
มันจะต้องร่วมงานหรือจะต้องเจอยังไง
หรือมันไม่ต้องถามด้วยซ้ำเรื่องนี้เพราะว่าผมก็ไม่ได้คนหูเบาที่แบบว่าฟังมาแล้วเชื่อเลย
มันเกิดการประติดประต่อเรื่องนี้เรื่องนั้นจนเรารู้สึกว่าเออว่ะ
ไม่รู้จะฝากอะไรแต่ว่าฝากถึงคนบางคน
บางคนแล้วกันครับที่ รอบตัวเขา
ที่พยายามไปเช็คข้อมูลของผม

สถานที่บางสถานที่ที่สามารถรู้ได้ว่าทรัพย์สินผม
ชื่ออะไรอยู่บนทรัพย์สินผมบ้าง

อย่างที่ผมบอกผมไม่ใช่คนหูเบาว่าเล่ามาแล้วเชื่อเลย
แต่พอเราย้อนเรื่องราว
กลับไปณตรงนั้นประติดประต่อ

แล้วมันทำให้เราเหมือนต่อจิ๊กซอเข้า

โอเคค่ะ

พระศักดิ์ไทย
โทรศัพท์ใครอะ

พระศักดิ์ไทย

นี่นะคะ
สวัสดีครับผม

พระศักดิ์ไทย
ไม่
ฝั่งนี้หน่อยนะ

ปั๊บคะ
พระศักดิ์ไทย